มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประชาชนคนไทยต้องการวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ

อย่างข่าวที่ขึ้นอยู่ตรงนี้

ตอนแรกสองสัปดาห์ตรวจภูมิเออมันขึ้นเก้าสิบ
แต่ผ่านไปสองเดือนเฮ้ยมันเหลือหกสิบกว่า
มันลดนะถูกต้องแล้วสุดท้ายอาจารย์หมอ
ฉีดครบสองเข็มแต่ติดโควิดสิบเก้า
นี่ไง จากนักเรียนที่ทำงานในห้องแล็บด้วยกัน
อ่าแล้วถามว่านักเรียนคนนั้นฉีดไหมฉีดแล้วสองเข็มด้วย
เฮ้ยทุกคนฉีดหมด ถูกต้องกลายเป็นว่านักเรียนคนนั้น
อาจารย์หมอฉีดซิโนแวคสองเข็มทั้งคู่แต่ติดโควิด สิบ

วงการแพทย์ฮือฮามากเลยนะเคสนี้หลังจากที่คุณหมอรามาท่านนี้เนี่ย
โพสต์ออกมาแบบนี้นะ ใช่เราก็ต้องฟังถูกไหมคุณผู้ชม
แล้วเราเองก็อยากได้วัคซีนที่มันป้องกันได้จริงอย่างวัคซีนทางเลือกที่เราพูดกัน
โมเดอร์น่าไฟเซอร์อะไรก็ตามทีนะฮะเรื่องนี้ครับนะฮะอาจารย์หมอแพทย์หญิงท่านหนึ่งนะฮะ
ภาควิชาอายุราศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลประมาธิบดีของมหิดลท่าน
เป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยา นี่โพสต์เฟซบุ๊กล่ายาวประสบการณ์การติดเชื้อโควิด I got it นะฮะนะฮะ
แล้วที่สำคัญก็ฉีดวัคซีนครบสองโดสของซิโนแวคแต่ยังติดเชื้อนะจริงๆแล้วเนี่ยหลังฉีดผ่านไปสองเดือนเขาบอกว่า
ภูมิคุ้มกันลดไปมากเหลือเกินแล้วก็ที่ต้องการจะโพสต์เนี่ยคือต้องการจะเตือนบุคลากรทางการแพทย์และทุกคนต้องป้องกันตัวเองอย่างมิดชิด
แล้วที่สำคัญขอส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลช่วยเอาวัคซีนไปฉีดให้กับบุคลากรอีกเข็มหนึ่งได้ไหมให้เป็นสามโดสได้ไหมให้ภูมิมันขึ้นมากกว่านี้

คุณหมอสรุปใจความหลักแบบนี้ว่าคุณหมอฉีดวัคซีนซิโนแวคไปสองสัปดาห์ตัวเองก็ไปตรวจเพราะทำงานในห้องแล็บใช่ไหม

ก็ไปตรวจภูมิเออสองสัปดาห์มันขึ้นไป เก้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอหลังฉีดไปครบสองเดือนไปตรวจใหม่อ้าวมันลดลงมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ

เคสนี้น่าศึกษามากเลยนะคือก่อนหน้านี้หมอยงก็ออกมาเปิดเผยบอกว่านี่ไงมีคนฉีดซีโนแวคแล้วไปดูไปวัดภูมิก็เก้าสิบกว่าอัพทั้งนั้นเลย
สัปดาห์มันขึ้นจริงแต่นี่สองเดือนไง
นี่ไงเคสนี้เนี่ยประจักษ์เลยนะคะว่ามันคืออะไร
ถูกต้องและถามว่าอาจารย์หมอติดเชื้อจากไหนอาจารย์หมอติดเชื้อมาจากการไปสอนเคสนักศึกษานักเรียนในห้องแลบนะแล้วมันเป็นห้องอากาศปิดเนาะมีอากาศเย็น ด้วยแล้วอยู่ในนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงได้ ค่ะ

ถูกต้องแล้วที่สำคัญนักเรียนคนนั้นที่เอาอาหารมาให้ก็ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วแล้วก็ติดโควิดมาแล้ว ภูมิคุ้มกันของนักเรียนคนนั้นเหลือเพียง หกสิบจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
นี่ฮะหมายความว่ามันลงจริงนะคุณผู้ชมและยังติดทั้งคู่ถึงแม้ว่าฉีดครบสองโดสย้ำอีกครั้งวัคซีนไม่ได้กันติดมันแค่กันตายนะ

สรุปคือเคสโควิดรอบนี้ติดง่ายขึ้นอาจารย์บอกว่าทั้งสองคนฉีดครบสองโดสภูมิคุ้มกันขึ้นแต่มันลดลงในเวลาต่อมา
เมื่อฉีดซิโนแวคไปสองเดือนภูมิมันก็ลดหายไปประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่มันก็ต่ำพอที่ไม่สามารถที่จะป้องกันโควิดกลายพันธุ์อย่างเดลต้าที่มาจากอินเดียได้แน่
ซีโนแวคไม่สามารถกันเชื้อของโควิดเดลต้าได้
แนะนำให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ตั้งการ์ดให้สูง
ใครที่ฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเดือนภูมิคุ้มกันลดแน่
คุณผู้ชมครับซิโนแวคอาจช่วยให้เราไม่เจ็บหนักถึงขั้นกับตาย
แต่มันต้องมันต้องมีมากกว่าเข็มที่สองคือต้องฉีดโดสที่สาม
ถ้าไม่มีให้เลือกก็จะฉีดซิโนแวคเข้าไปอีกนะฮะขอให้ safe กันทุกๆคน
สุดท้ายอยากจะฝากไปถึงผู้บริหารประเทศดังว่า
เขาบอกว่าคือมีใจเป็นธรรมหน่อยนึกถึงประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์คนไทยด้วยกันหน่อย
โดยไม่ควรจะคิดถึงแต่เรื่องของผลประโยชน์ใดนอกเหนือจากการช่วยชีวิตคนไทยด้วยกัน
แล้วก็ช่วยชีวิตของบุคลากรทางการแพทย์ให้ปลอดภัย
โดยย้ำว่าให้จัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพเข้ามาเถอะค่ะ
มาให้พอมาให้ช้าดีกว่าไม่มาเลย
วงเล็บเข้าใจได้ว่าไปต่อแถวช้าแล้วก็จะแซงคิวเขามันคงไม่ได้
หมายถึงเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนเนาะนะฮะ
แต่ถ้าเกิดมันช้าเกินไปเราอาจจะติดเชื้อกันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

คุณหมอพูดแบบได้น่าคิดนะ
จริงอยากฉีดสามเข็มแหละแต่เข็มแรกยังไม่ได้เลย